ยาวกันบ้างเดี๋ยว ที่อื่นจะน้อยใจเดี๋ยวจะพาไปที่นี่เข้าวัดเข้าวาเขาบอกว่าที่ ค่ะ
วัดแห่งนี้เขามีกุศโลบายนะในการที่จะดึงเด็ก
น้องหนูเยาวชนให้เข้าวัด
เอาดูกันไปจะไม่เข้าได้ไงโปเกมอนก็มี เอาจริง เฮ้ยจริงเหรอ

อุ้ย โตอะไรเนี่ย

เนี่ยมินเนียน พวกตัวการ์ตูนนะครับ

มีมาหมดเลยฮะ โอ้โหที่นี่คือที่ไหน น่ารัก
วัดตะม่อนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ดูเห็นแล้วมันก็แปลกตาแปลกใจถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เหรอ

พระครูสุวัสดิ์สังขโสพลท่านก็เล่าว่า
ที่มาที่ไปของรูปปั้นตัวการ์ตูนต่างภายในวัดเนี่ย
ทำแบบนี้เพื่อสอดแทรกให้มันอยู่กับศิลปะล้านนาแบบโบราณ
และเป็นแนวคิดกุศโลบาย
เพื่อหวังจะดึงความสนใจของเด็กตัวน้อย
แล้วก็รวมไปถึงเยาวชนที่อยู่รอบวัดเนี่ยนะฮะ
ให้สนใจมาเรียนรู้เรื่องของพุทธศาสนา
เอานี่ดูดิ โอ้โห อืม อุ้ยสไปเดอร์ฮัก

ใช่ไหม แล้วแต่จินตนาการเลย แล้วที่บริเวณแท่นประดิษฐานพระพุทธรูป อันนี้ ค่ะ
แล้วก็ป้ายขนาดใหญ่ก็บอกเล่าถึงประวัติของวัดด้วยนะ
และมีการตกแต่งรวดลายเป็นศิลปะแบบล้านนาคืน
เด็กน้องหนูเขาได้ดูการ์ตูนเสร็จปั๊บ
เขาจะได้ไปนั่งอ่านยืนอ่านประวัติที่มาของทางวัดด้วยไง
คือวัดตำม่อนแห่งนี้นะฮะถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยเขาก็จะร่วมกันขับเคลื่อนชุมชน
โดยใช้หลักบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียน
ภายในวัดเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของส่งเสริมคุณธรรม
แล้วก็จะมีพระสงฆ์เป็นแกนกลางคอยสั่งสอน
ทำดีเป็นเด็กที่ดีน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ครับ
ไอ้นี่ที่ใช้หลักบวรบวรบ้านวัดโรงเรียน
เด็กก็จะได้แบบไม่ห่างไกลพุทธศาสนา

บ้านวัดโรงเรียน เอ้ยนี่นี่ โปเกมอน

ใช่ไหม วันพีซ ใช่มันมันเป็นตัวละครในวันพีซอะ วันพีชเอ
เด็กน้องหนูเขาน่า จะรู้ แต่เรานะเราเราพ้นมาแล้ว ก็ดูเขารู้
เรารู้แต่สไปเดอร์ฮักอย่างเดียว นี่มีปูมีอะไรตัวมาลงแมลงด้วงเต่าทองเต่าทอง
อันเนี้ยพระพุทธรูปเองก็จะเป็นประติมากรรมตามยุคสมัยตามแบบฉบับ ล้านนาไปด้วยแต่พูด ค่ะ